เคลียร์เงินกันไม่ลงตัวแน่นอนระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้
แต่คราวนี้ไม่รู้ฝ่ายไหนดุบ้างนะฮะ
ให้ไปดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ

ตำรวจอยู่นะฮะก็ยังเกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่อหน้าต่อตาเลย
แต่ต้องฟังให้ดีนะฮะว่าระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ใครโหดกว่ากัน
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านพญาวัฒน์ที่ถนน
ยันตรกิจโกศลนะฮะก่อนถึงสะพานลงบ้าน พวงพยอม
ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านนะครับ
อย่างที่เห็นโอ้โหทะเลาะกันตุบตับตุบตับต่อหน้า
เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้าห้ามปรามนะครับ
ในที่เกิดเหตุนอกจากพบกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่ตุ๊บตับกันแล้วนะฮะ
ยังพบรถกระบะสีบรอนก่อน
สีบรอนเนี่ยด้านหน้ารถพัง ค่ะ
เป็นรถของลูกหนี้นะจ๊ะ นี่ฮะ สีบรอนนะ
ซ้ายมือนี้นะ ด้านหน้าพังเพราะไปชนท้ายรถกระบะคันสีขาวไม่ติดทะเบียน
ซึ่งเป็นรถกระบะของเจ้าหนี้
แสดงว่ารถลูกหนี้ไล่ชนรถเจ้าหนี้ค่ะแล้วก็รถคันสีขาวของเจ้าหนี้เนี่ย
ยังมีร่องรอยถูกยิงกระจกหลังทะลุอีก เฮ้ยลูกหนี้ยิงเหรอ?
แสดงว่าลูกหนี้อาจจะดุกว่าเจ้าหนี้และงานนี้นะครับ
จากการตรวจสอบทราบว่าเป็นเรื่องราวติดหนี้ติดสินกันนะครับ

ฝั่งลูกหนี้คือนายสิริวัตรบุญส่งแก้วอายุสี่สิบสองปี
คนเสื้อสีเทาแขนสั้นสูงแขนขิบขาวใส่กางเกงยีนคนนี้
นั่งมาพร้อมกับผู้ชายเสื้อเหลืองตัวเล็กหน่อย
คนนี้มาเป็นเพื่อนฝั่งลูกหนี้แต่ถูกตุ๊บตับ
ฝั่งเจ้าหนี้ก็คือผู้ชายเสื้อดำนายวรวัตรกำไพเราะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นคนขับรถกระบะสีขาวและภรรยาของเขาท้องอยู่นางสาวสุกัญญา
ชะอุ้มแสงอายุ ยี่สิบ ปีเสื้อดำท้องเนี่ย
กางเกงลายสก๊อตเนี่ยนะคะ ที่ยืนเท้าสะเอวเมื่อสักครู่นี้
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ตุ๊บตับชุลมุนวุ่นวายระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้
ทางตำรวจก็สอบปากคำนางสาวสุกัญญาซึ่งเป็นเจ้าหนี้นะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะมาทะเลาะกันตามที่เห็นในคลิป
จริงเธอนัดเคลียร์เรื่องเงินกับลูกหนี้ก็คือนายสิริวัฒน์นะครับที่ห้างแห่งหนึ่ง
ซึ่งเธอก็มากับสามีสองคนแต่ฝ่ายลูกหนี้มากันเจ็ดแปดคน
และอยู่ในอาการเมาสุราทีนี้เคลียร์กันไม่ได้ฮะ
เธอก็เลยขับรถกลับแต่ถูกกลุ่มลูกหนี้ขับรถไล่ชน
และใช้ปืนไล่ยิงก็เลยโทรแจ้งตำรวจช่วยสกัด

กลุ่มลูกหนี้ขับรถตามมาติดนะก่อนจะขับรถชนท้ายรถของเธอ
ที่บริเวณทางแยกเข้าวัดพวงพยอม
ระหว่างนั้นเธอก็เลยโทรไปตามเพื่อนมาช่วยเหมือนกัน
ลูกหนี้ลงมาจากรถรุมด่าและขู่จะยิงเธอกับสามี
และใช้ปืนตบที่ศีรษะสามีจนบาดเจ็บคุณ
สามีเธอนะนอนอยู่บนเตียงคนไข้แล้วตอนนี้

หัวแตกนะฮะนอนอยู่เตียงคนไข้หัวแตกนะฮะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปช่วยนะครับ
แล้วเธอก็บอกว่าโชคดีนะที่

ส่วนสามีเธอก็หัวล้างข้างแตกนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มีความคืบหน้าฮะเช้า
วันนี้นะครับทางด้านของฝั่งเจ้าหนี้ก็คือนางสาวสุกัญญา

วันนี้เข้าให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองน่านเพิ่มเติมนะครับ
สรุปสาเหตุมาจากหนี้ ห้าพัน บาทคุณ
ส่วนประเด็นที่ฝ่ายลูกหนี้โอนให้แล้วเนี่ย
ฝ่ายนางสาวสุกัญญาอ้างว่าไม่ได้รับเงินเนี่ย
ต้องมานัดเคลียร์กันที่จุดเกิดเหตุ
แท้จริงแล้วฝั่งลูกหนี้มีเจ้าหนี้หลายคน

แต่สงสัยโอนผิดบัญชีไปโอนให้เจ้าหนี้รายอื่น
คุณสุกัญญาซึ่งเป็นเจ้าหนี้ห้าพันบาท
ก็เลยยังไม่ได้รับเงินก็เลยเรียกมาเคลียร์กัน

ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุคุณอันนี้สำคัญมาก
เพราะมีอาวุธปืนหัวกระสุนที่ตกอยู่กลางถนนแบบนี้นะฮะ
มือปืนได้เข้ามอบตัวกับตำรวจสพเมืองน่านแล้วนะครับ
มือปืนก็อยู่ในกลุ่มของลูกหนี้นั่นแหละฮะ
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุตั้งวงดื่มสุรากันอยู่กับลูกหนี้ตัวจริง
ก็คือนายสิริวัตรเสื้อเทากางเกงยีนแขนขิบขาวเมื่อกี้นะ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนกำลังนัดกันไป
เดี๋ยวเมาได้ที่นิดนึงจะไปดักยิงสัตว์
แต่จู่นายสิริวัตรก็ชักชวนให้ผมเนี่ย ไปนี่หน่อย ตามไปหน่อย

ผมก็เลยตามมาขึ้นรถมากับเขาแล้วก็ชักปืนยิงจริง
ยอมรับนะฮะเอาปืนยิงจริง
ซึ่งจริงเขาก็ไม่รู้จักเจ้าหนี้ตัวจริงด้วยซ้ำ
ไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไรแต่ผมก็ยิงไปฮะ
แล้วก็ฉวยโอกาสที่ใช้เอาปืนนั้นไปโยนทิ้งที่บ้านของชาวบ้าน
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณยี่สิบเมตรก่อนจะหลบหนีไป
กระทั่งทราบข่าวความวุ่นวายทั้งหมด

แล้วก็ตำรวจไปยึดปืนได้ในที่สุด
ก็เนี่ยตอนที่ชวนไปสิริวัตรบอกว่าจะไปทวงหนี้
ไม่ยอมบอกความจริงไงว่าจริงตัวเองเป็นหนี้อยู่

ไปทวงหนี้เหรอมากินเหล้าแล้วไงก็ไป

งานนี้ลูกหนี้โหด

แต่ความจริงสองข้อคือเป็นหนี้ต้องใช้หนี้
แล้วเจ้าหนี้ก็ไม่มีสิทธิทวงหนี้โหด
แต่พอเหตุนี้มันมาเกิดขึ้นกับลูกหนี้โอ้โห